พูดถึงคุณพ่อไปกันที่คุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงของวงการบันเทิงกันบ้างนะคะ
พี่ท็อฟฟี่วงสามบาทห้าสิบค่ะ
ตอนนี้เป็นคุณพ่อแบบมือใหม่แบบหมาด
ใช่ไหมลูกชายน้องเฮเดนะอายุสองเดือนแล้วนะคะ
พอเจอกับพี่ท็อฟฟี่ก็เลยไปถามหน่อยว่า
ตอนนี้พัฒนาการของน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ท็อฟฟี่บอกว่าน้องมีพัฒนาการที่ดีมาก
แล้วก็ถามถ่ายไปที่เรื่องที่พี่ท็อฟฟี่ชอบเสี่ยงโชค
ถูกรางวัลหรือเปล่าเห็นว่านี่คลอดน้องออกมาเฮดังมาก
ได้รางวัลรางวัลถูกลอตเตอรี่อุ้ยไปหลายบาทค่ะคุณ
แข็งแรงพัฒนาการดีมากสองเดือนคุยเก่งมาก
แล้วก็น้ำหนักตอนนี้เจ็ดโลกว่าแล้ว
ซึ่งหนักกว่าเด็กปกติทั่วไปเพราะเขาคลอดออกมาเนี่ย สี่พันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ยหนักกว่าเด็กทั่วไป
ใหญ่มากถ้าเปรียบเทียบให้เห็นง่ายก็ใส่เสื้อผ้าไซส์แปดสิบของเด็กอะ
ใส่ใส่เสื้อผ้าของเด็กขวบหนึ่งถึงสองขวบแล้วอะ
เราจะพาไปวิ่งด้วยก็วิ่งเหยาะแล้วพาเขาเข็นไป
ให้เขาซึมซับว่าโตมากับคุณพ่อออกกำลังกายอะไรอย่างนี้

จนจนน้องเฮเดคลอดผูก
แต่ก่อนหน้าท้องเนี่ยไม่ถูกเลย
แล้วหลังจากที่คลอดออกมาแล้วก็เริ่มไม่ถูกแล้ว

คือตอนนี้มันมีงานอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย
ลูกผมเกิดวันที่ยี่สิบสามเนี่ยตามอยู่ยังไม่ออกแน่นะ